เลยครับวันนี้อำนาจเกษตรพัฒนาแชมป์โลกชาวไทยครับก็สามารถป้องกัน
โลกได้อย่างสวยหรูหลังจากเอาชนะผู้ท้าชิง
ชาวญี่ปุ่นเชื้อสายเกาหลีเมียโคลีได้สำเร็จ

ไปติดตามผลการแข่งขันได้กับคุณสุรพัฒน์จารุมณี
รายงานมาจากจังหวัดประจวบคิริขันอำเภอหัวหินครับ
ผมเชื่อว่าวันนี้แฟนมวยทั่วประเทศ
แล้วก็ประชาชนพี่น้องชาวไทยหลายท่านนะครับ
คงจะได้ติดตามแล้วก็ลุ้นผลงานการแข่งขันของอำนาจเกษตร
เพราะว่าการป้องกันแชมป์โลกครั้งนี้สำคัญมากนะครับ

อำนาจก็จะกลายเป็นนักชกที่ดีที่สุดของโลกในรุ่น
กับผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นเชื้อสายเกาหลีใต้เมียงโฮลี
เกมก็เป็นไปตามคาดนะครับอำนาจชิงจังหวะ
ออกก่อนได้อย่างแม่นยำแล้วก็หนักหน่วง
แต่ว่ามาช่วงยกที่เก้าอำนาจไปกอดคู่ชกโดนตัดหนึ่งแต้ม
แต่ก็ไม่ได้สร้างความหนักใจให้กับทีมงานแม้แต่น้อยนะครับ

จากนั้นยิ่งมากยกยิ่งหาตัวอำนาจไม่เจอครับ
ยกสุดท้ายเมียงโฮลีโดนหมัดซ้ายเข้าเต็มปลายคาง
กรรมการนับแปดชกครบสิบสองยก

อำนาจป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ห้าได้สำเร็จครับ

ไทย เป็นตำนานอย่างที่พี่ใหญ่ได้วางไว้นะครับ แล้วก็ผมอาจจะเลิกเลย ส่วนศึกใหญ่ไฟต์ต่อไป
นะครับคาดว่าจะล้มแชมป์กับฮวนฟาซิโกเอสตาด้าชาวเม็กซิโก
เปอร์แชมป์ ดับเบิลยู บี เอ และ ดับเบิลยู บี โอ ครับ แต่ว่าด่านอรหันต์ที่แท้จริงนะครับอำนาจต้องเอาชนะแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ชาวนิการากัว นั่นก็คือโรมันกอนซาเลสให้ได้ เพราะว่ารายนี้เขาว่ากันว่าแหมเป็นเจ้าของ
เบอร์หนึ่งของโลกที่ว่ากันว่าดีที่สุดเมื่อ
กันปอนด์ต่อปอนด์ในรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์อยู่นะครับ
ถ้าอำนาจเอาชนะได้ก็จะพังงาด

ไม่ว่าจะไปแข่งที่ต่างประเทศก็ตามครับ
ส่วนผลคู่อื่นเป็นยังไงนี่ไปติดตามกันครับ

ไม้เกษตรพัฒนาจัดหนักคู่ชกแหม่

เอาชนะคะแนนกาลิมซูซันโตชาวอินโดนีเซีย

รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับ

ศักกิรินอดีตกำปั้นฮีโร่สองเหรียญโอลิมปิกคนแรกในประวัติศาสตร์
ชนะน็อกโจนาธานซิมาโมร่าชาวอินโดนีเซีย

ฟ้าลั่นจูเนียเกษตรพัฒนาสายเลือดดีนะครับ
รายนี้ลูกชายอดีตแชมป์โลกโชว์ฟอร์มสมราคา
เอาชนะคะแนนสเตฟานัสนานาตูชาวอินโดนีเซีย
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานจากหัวหินครับ